ใต้เมืองไทยเนี่ยก็ดูกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าเขามีการร่วมกันเสนอนโยบายบริหารเมือง ต่อผู้ว่ากรุงเทพมหานครคน ใหม่ อยาก ได้อะไรอยากได้แบบไหน เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพคะ เออ คนกรุงอยากได้แบบ ไหนใช่ไหมสวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม เรา คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ควรจะปล่อยให้ผู้สมัคร
เสียง เอาเองตามลำพังว่าเขาอยากทำนั่นอยากทำนี่ แต่ว่าเราในฐานะผู้ใช้สิทธิ์ ควรจะรวมกลุ่มกันบอกกล่าว ผู้สมัครว่าเราคนกรุงเทพ อยากได้อะไร แล้วสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเขาทำให้เราไหม บางทีเรื่องที่เราอยากได้เป็นเรื่องไม่ใหญ่หรอกครับเรื่องเล็กๆ แต่ว่าเราอยากให้เขาทำ ในขณะเดียวกัน
สิ่งที่เราเรียกร้องให้เขาทำเราก็ไม่ควรจะเรียกร้องในสิ่งที่มันทำยาก มันสิ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินเยอะ ก็รู้กันอยู่ว่า งบประมาณกทมมีไม่มาก เรื่องที่ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่ขึ้นอยู่กับกึ๋นของคนที่จะเป็นผู้ว่ากทม เช่นวันก่อน ที่คนในแวดวงอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เรียกร้องมาว่า คนที่จะเป็นผู้ว่า
คนใหม่ จะต้องมีหัวใจ เป็นผู้บริหารเรื่องการท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าพอสถานการณ์โควิดของโลก คลี่คลายไปเมื่อไหร่ คนทั้งโลก จะเดินทางกันไขว่เลยครับทีนี้
ใครจะไปปักหมุดไปเที่ยวประเทศไหนก่อนขึ้นอยู่กับว่า เมืองนั้นประเทศนั้นทำให้เขาสนใจมากน้อยแค่ไหน
ไม้กั้นถูกยกมาเมื่อไหร่ คนไปเที่ยวกัน ทำยังไงที่จะให้กรุงเทพมหานครแบงคอก ซึ่งฝรั่งก็รู้จักอยู่แล้ว ได้รับการสนใจ ในการที่จะปักหมุดมาเที่ยวมากขึ้น
อันนี้ขึ้นอยู่กับ ผู้ว่ากทมคนใหม่ด้วย ที่จะใส่ใจในเรื่องเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทททการท่องเที่ยวอย่างเดียว
ฉะนั้นการเรียกร้องให้เขาลุกขึ้นมาปลุกการท่องเที่ยว ถือว่าได้ประโยชน์
วันนี้เนี่ยมีเสียงเรียกร้องถึงคนที่จะมาเป็นผู้ว่ากอทม.
เป็นเรื่องไม่ใหญ่ เป็นเรื่องเล็ก แต่ว่าจะได้ประโยชน์
ท่านจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยตามริมฟุตบาทถนนหนทางบางแห่งเนี่ย
จะมีตู้กดน้ำดื่ม ประเภทที่ใช้เท้าเหยียบน้ำพุ่งขึ้นมา
เอาปากไปล่อรับกินได้เลยหรือใช้มือกด
ตอนนี้ หายไปแล้วครับ มีอยู่พักหนึ่ง สืบสาวราวเรื่องดูว่าอ๋อ
ฝ่ายที่ทำเรื่องนี้คือการประปานครหลวง การประปานครหลวงมอบให้บริษัทเอกชน
ไปติดตั้งตู้กดน้ำดื่มฟรี
อย่างที่ว่า อยู่ตรงนั้นตรงนี้ริมทางเท้า
เพื่อให้ประชาชนได้กดน้ำดื่มฟรีได้ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อน้ำขวด
ขวดละสิบบาทมาดื่ม แล้วการประปานครหลวงเขาก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่า
น้ำดื่มของการประปานครหลวงเนี่ยน้ำการประปาเนี่ยดื่มได้
ตู้กดน้ำดื่มฟรีที่ว่านี้ ตอนนี้หายไปเกือบหมดแล้วครับ
ประชาชนคนยากที่พอจะหาน้ำดื่มฟรี ในอดีตได้เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว
ฉะนั้น เรื่องนี้สืบสาวราวเรื่องที่หายไปอ้อ
เพราะว่ากอทม เห็นว่าตู้กดน้ำดื่มฟรีที่ว่านี้
มันเกะกะฟุตบาทเกะกะทางเท้า

รื้อออกไปทีละตู้สองตู้ วันนี้คนที่เป็นแฟนรายการขีดเส้นใต้
เขาบอกผ่านมาทางผมว่า ใครได้เป็นผู้ว่ากอทมเนี่ย
ช่วยหน่อยได้ไหม ให้เอาตู้น้ำดื่มฟรีกลับมาใหม่อีกทีนึง
แล้วจะวางตรงไหนอะไรยังไงก็ทำกันใหม่อย่าให้เกะกะ
การประปานครหลวงเนี่ยเขาพร้อมสนับสนุนโครงการนี้อยู่แล้ว
เพียงแต่กอทมเจ้าของพื้นที่ ควรจะชี้จุดฟุตบาท
ว่าตรงไหนติดตั้งได้เหมาะสมตรงไหนไม่ควรติด
อันนี้จะเป็นประโยชน์ คนที่ไม่มีไม่อยากซื้อน้ำกิน
น้ำขวดหนึ่งเดียวนี้สิบกว่าบาทนะครับ เขาจะได้พึ่งตู้น้ำดื่มฟรีเหล่านี้
อันนี้หวังว่าคงจะได้รับการตอบสนองเพราะว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
ทำได้เลยครับ อีกหนึ่งข้อเรียกร้องที่คนกรุงเทพอยากได้
ผมได้รับคลิปจากเพื่อนผมคุณนครวีรประวัติ
คุณนครก็เอาคลิปของเพื่อนผมอีกคนนึงคือคุณดำรงพุทธตาน
ส่งมาให้ ผมเห็นแล้วก็บอกเออ อยากจะนำเผยแพร่
ให้ผู้สมัครชิงผู้ว่ากทมรับรู้ ลองลองฟังคลิปสั้นๆ
จากคุณดำรงพุทธตานหน่อยได้ไหมครับหนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นเองฮะ
เอาเปิดเปิดเสียงให้หน่อยครับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่เคารพครับ
ดีใจกันใช่ไหมครับ ว่าเราจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ผู้ว่ากทมครับ ผมมีความคิดอย่างนี้นะครับว่า
การที่จะเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเนี่ยคนกอทมคงจะไม่ใช่เพียงฟังว่า
ผู้ ที่จะมาลงเสนอตัวเนี่ยมีนโยบายอย่างไรกับกรทมของเรา
เราสิครับคนกรทมเนี่ยน่าจะบอกกล่าวน่าจะเรียกร้อง
น่าจะบอกความต้องการว่าคนกอทมต้องการอะไร
ให้ว่าที่ผู้ว่าทั้งหลายได้รับรู้ไว้ ผมมีหนึ่งข้อหนึ่งประเด็นนะครับ
ผมว่ากทมเนี่ยควรจะมี Wi-Fi ฟรี ผมย้ำว่า Wi-Fi ฟรี
และเป็น Wi-Fi ที่มีคุณภาพด้วยนะครับ มีความเร็วและมีความแรง
ถ้าหากผู้ว่าคนไหนจัดให้ได้อย่างนี้ผมว่าจะถูกใจพี่น้องประชาชนชาวกทม.
เพราะฉะนั้นผมขอให้พวกเราช่วยกันส่งคลิปนี้ไปทั่วไปมากๆ
เพื่อให้เข้าถึงหูของผู้ที่เสนอตัวจะมาเป็นผู้ว่ากทม.
ว่ากทมชาวประชาชนชาวกรุงเทพมหานครต้องการ Wi-Fi ที่เร็วแรง
มีประสิทธิภาพสำคัญที่สุดคือต้องฟรีด้วยนะครับช่วย
เอาละนี่คือเสียงเรียกร้องของคุณดำรงพุทธานผมเข้าใจว่าคงโดนใจคนอีกเยอะล่ะครับ
แต่ว่ามีผู้สมัครบางคนบอกผมว่า เขาไปพูดอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะผิดกฎหมาย เข้าข่ายว่าให้หรือสัญญาจะให้เดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่
ผมบอกเออถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร ไม่กล้ารับปากไม่เป็นไร
แต่ให้เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ เป็นผู้ว่าวันไหนเดินหน้าเลยครับ
ที่จริงเรื่องนี้เนี่ยกศตชเนี่ยเขามีหน้าที่อยู่แล้ว
ในการที่จะกระจายให้ทั่วถึงให้เป็นธรรม ให้เน็ตไปอยู่ในทุกสถานที่
แต่ว่ากศตชอย่างเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่
ถ้าผู้ว่ากอทม เอาใจใส่กับเรื่องพวกนี้นะ
คุยกับผู้ประกอบการแต่ละค่ายแต่ละค่ายเนี่ย
ทำให้พื้นที่ในกรุงเทพมหานครเน็ตฟรี และมาแรง
อันนี้จะได้ใจเลยครับ เพราะว่าชีวิตวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้
ถึงคนรุ่นเก่าก็เถอะทุกวันนี้ เราต้องการเรื่องพวกนี้มาก
เน็ตที่มีความเร็ว แล้วฟรีด้วยอย่างที่คุณดำรงพุทธตานบอก
นั่นก็เรื่องหนึ่งสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนรายการเขาถามมา
เรื่องเรื่องน้ำท่วม เขาบอกเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ย
กทม ขออภัยลงทุน สร้างอุโมงค์ยักษ์ เพื่อการระบายน้ำเนี่ย
ไปแล้วสี่แห่งนะอุโมงยักษ์เนี่ย เออแล้วทำไมเวลาฝนตก
น้ำก็ยังขังอยู่กทมบอกอ๋อเป็นน้ำรอระบาย
คำตอบก็คือว่าอุโมงที่ว่านี้มันควรจะเป็นทางด่วน
เขาเรียกว่าทางด่วนน้ำได้แต่เอาจริงแล้วมันมีปัญหา
เพราะว่าน้ำที่นองอยู่ทั่วกรุงเทพเนี่ยไหลลงท่อเล็ก
จากท่อเล็กกว่าจะไปถึงอุโมงได้ มันเป็นคอขวด
เพราะหนึ่งท่อมันเล็ก เรามีท่อหกสิบเซนติเมตรเท่านั้น
แล้วสองในท่อก็อุดตัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ทางด่วนน้ำ
อุโมงยักษ์ไหลลื่นได้เนี่ย ต้องเปลี่ยนท่อใหม่ทั้งหมด
ใครมาเป็นผู้ว่ากอทมต้องเดินหน้าเรื่องเปลี่ยนท่อ
ขนาดเล็กให้เป็นท่อใหญ่ขึ้นซึ่งตอนนี้เขาก็ทำอยู่แล้ว
ไม่งั้นแล้วเกิดสภาพคอขวด ถัดมาก็คือ ความร่วมมือของประชาชนคนกรุงเทพ
เราต้องไม่มักง่ายครับตอนปีน้ำท่วมห้าสี่
ผมเคยไปเห็นกับตาเลยครับ คลองแถวแถวลาดกระบัง
แถวแถวบางชัน ปรากฏว่าที่น้ำมันไหลไม่
ไม่มาทางอุโมงค์พระรามเก้าเนี่ยคลองแสนแสบเนี่ย
เพราะว่าใต้น้ำเนี่ย ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเขาเอาอะไรทิ้ง
โซฟา โต๊ะเก้าอี้ อะไรของเก่าๆโยนลงคลองหมด
อันนี้แหละถ้าเรามักง่ายกันอย่างนี้นะเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยนะ
เอามาใครมาเป็นผู้ว่าก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมไม่ได้
เอาละทั้งหมดวันนี้มีสองสามเรื่องเล็กที่
ที่เรียกร้องว่าให้ผู้ว่า
กทมเอาใจใสหน่อยตู้น้ำดื่มฟรี
การประปานครหลวงก็พร้อมอยู่แล้ว
ขอให้กอทมสั่งการ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

สะท้อนความต้องการของคนกรุงต่อผู้ว่ากอทมนะฮะ